คนเขาทยอยเดินทางมาเยอะมากเพราะว่ามาแก้บน
นั่นไงเขาบอกว่าดังมากเลยช่วงนี้
เป็นเรื่องราวชวนขนหัวลุกกันเลย

อย่างที่บอกนะคะก็เป็นข่าวฮือฮากันไปมากเลยนะว่า
ชาวตำบลท่าชุมพลอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
เขาถูกรางวัลติดต่อกันหลายต่อหลายงวด
จากการที่มาขอโชคลาภจากกุมารน้องพอส
ที่บริเวณป่าช้าหน้าวัดท่าพลหลวงแห่งนี้
หลังจากนั้นไม่นานอาทิตย์ที่ผ่านมา
มีชาวบ้านเป็นร้อยคนนำคณะแตรวงกรองยาวเนี่ยนะ
มาแก้บนน้องพอสอีกที่เราเล่ากันไป
เพราะว่าขอโชคขอลาบแล้วถูกรางวัลเกือบล้านบาท
จำได้ใช่ไหมเนี่ยสนุกสนานคึกคักมากเลย

ก็เลยบนบานสารกล่าวเอาไว้เช่นกัน
และแน่นอนค่ะล่าสุดเลยบริเวณโคนต้นโพใหญ่ที่วัดท่าพลหลวง

ชาวบ้านเขามาร่วมกันทำพิธีขุดศพของน้องพอส
อ๋อเหรอ ขึ้นมาไว้ที่สาราการประเรียนชั่วคราวก่อน
เนื่องจากว่ากุมารน้องพอสเนี่ย ไปเข้าฝันชาวบ้านค่ะคุณ
ไปเข้าฝันชาวบ้านคนหนึ่งชาวอำเภอดำเนินสะดวก
น้องพอชไปบอกว่าอย่างนี้ ไม่อยากอยู่ในดินอีกแล้ว รู้สึกอึดอัดว่าไง อืม
อยากจะขึ้นมาอยู่ในโลงแก้ว และไปอยู่กับหลวงพ่อวัดท่าหลวงพล
เท่านั้นล่ะคุณผู้ชมชาวบ้านคนที่ฝันโอ้โห
รีบเดินทางมาหาหลวงพ่อวัดท่าหลวงพลทันทีเลย
พอมาถึงคนนั้นเขาบอกว่าเขามีอาการแปลกเลยนะ
สั่นนะน้ำเสียงเนี่ยจะเหมือนแบบเด็กแล้วก็พูดประโยคเดิม
เหมือนในความฝันเลยพูดให้เนี่ยพระท่านฟัง
ชาวบ้านก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยไปช่วยกันขุดเอาร่างกุมารน้องพอสขึ้นมาดีกว่า
แล้วก็นำร่างมาใส่โลงแก้วให้ตามที่น้องพอสไปเข้าฝัน
คุณค่ะโหชาวบ้านแถวนั้นก็เลยอะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของกุมารน้องพอสเนี่ยทราบเรื่องแล้ว
ก็เลยนำความฝันไปปรึกษากับท่านเจ้าอาวาสวัดท่าพลหลวง
ก็คือท่านพระครูสถิตธรรมวัฒน์

ท่านเจ้าอาวาสก็เลยอ่าเห็นดีเห็นงามด้วย
ก็ได้มีการสั่งทำโลงแก้วในราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
ซึ่งก็จะแล้วเสร็จในอาทิตย์หน้านะ

ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ไกลโอ้โหหลังจากที่รู้ข่าวเรื่องนี้ค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นน่ะเดินทางมาเพียบเลยนะคะ
มาดูให้เห็นกับตาแล้วก็แห่กันมา
อยากจะมาขอพรจากกุมารน้องพอส
มาด้วยความหวังหวังว่าจะได้โชคได้ลาบกลับบ้านไป
ส่วนลอตเตอรี่ที่วางแผงขายอยู่ภายในบริเวณวัดด้านหน้าเนี่ย
ก็ขายดิบขายดีขายเหมือนเทน้ำเทท่าคุณ

เขาบอกว่าเลขที่ขายดีเนี่ยนะก็คือเลขทะเบียนรถ
ที่นำศพกุมารน้องพอร์ตจากหลุมฝังศพ
มาไว้ที่สาราการประเรียน
ใครสนใจไม่บอกเพราะเราไม่รู้
เตือนไว้ก่อนเลยเรื่องนี้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันดี
มันเป็นเรื่องของความเชื่อจริงคุณผู้ชม
ส่วนทะเบียนรถที่เราไม่บอกเพราะว่าเราไม่รู้

ไม่อยากให้งมงายคือนำเสนอให้ดูว่า
มีความเคลื่อนไหวยังไงบ้างหลังจากที่เฮ้ยชาวบ้าน
ถูกรางวัลกันไปหลายงวดนะไปแก้บนกันมานะ
ตอนนี้ก็จะนำศพของกุมารน้องพอร์ช
มาไว้ในโลงแก้วที่วัดเดี๋ยวคุณชนะจะไปแก้บนด้วย

ผมต้องพาเจ้าแม่ผมไปแน่นอน
รอดูนะครับรอดูที่จังหวัดราชบุรีนะครับ